เราตามความต่อเนื่องกันมา

ผู้อำนวยการกองการศึกษาอบตชำจังหวัดศรีสเกต
หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่สามกรกฎาคม
วันนี้ศาลจังหวัดกันทรลักษณ์ไม่อนุญาตให้ประกันตัวร้อยเอกสุประชัยพาโสหรือว่าผู้กองเหน่ง
ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของพออ้อยนะครับ
หลังจากตำรวจเจอโครงกระดูกแล้วแล้วก็เรียกตัวมาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมสามข้อหา
ก็มีญาติของพออ้อยมารอดูหน้าของผู้กองเหน่งกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณสุรินทิพย์ครีบเขียวครับ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมานางสาวหมายปองอุ่นอ่อนพี่สาว
และญาติของนางสาวจุธาพรอุ่นอ่อนหรือพออ้อย
ผู้อำนวยการกองการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลชำ
อำเภอกันทะลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
ได้เดินทางมาที่ตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกษ
ที่เดินทางมารับทราบข้อเก่าหาเพิ่มเติม
หลังจากพบโครงกระดูกปริศนาที่บริเวณทางขึ้นสามเหลี่ยมมรกฏ
อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลรัชธานี

ทางครอบครัวเพียงเดินทางมาดูหน้าของผู้กองเหน่งเท่านั้น
และต้องการให้ผู้ต้องหารับสารภาพ
เพราะหลักฐานทุกอย่างได้เชื่อมโยงถึงผู้กองเหน่งทั้งหมด เขาเป็นลูกผู้ชายเขาต้องพูดอย่างลูกผู้ชาย เหมือนเป็นชายชาติทหาร ว่าตัวเองทำตัวเองต้องมายอมยอมรับ ว่าตัวเองทำพี่ก็ ปล่อยให้เป็นตามขบวนการตามขบวนการกฎหมายเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ติดคุกตลอดชีวิตไม่เอา
ขณะที่ผู้กองเหน่งเดินทางมาพร้อมกับนายทหารพัฒมนู

จึงไม่ได้พบกับญาติพออ้อยที่มาดักรอ
สำหรับบรรยากาศการสอบปากคำ
มีพลตำรวจตีสุคุณพรมายน
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
ได้มาร่วมสอบปากคำที่บริเวณชั้นสอง
กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกษ
ใช้เวลาสอบปากคำนานกว่าสี่ชั่วโมง
โดยแจ้งข้อหาเพิ่มสามข้อหา
ประกอบด้วยฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
วงเหนียวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และซ่อนเล้นย้ายหรือทำลายศพ
โดยพลตำรวจตีสุรเดชเด่นธรรม
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกษบอกว่า

ผู้กองเหน่งมีสีหน้าเคร่งเครียดมากกว่าครั้งก่อน
แต่ก็ยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา อ๋อเขายังปฏิเสธอยู่ครับ ก็เป็นเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้วนะฮะซึ่งเราก็ได้สอบ สอบถามข้อมูลต่างๆเบื้องต้นประกอบนะครับคือพยานหลักฐานเราก็เราเชื่อมั่นว่าเรามี พอเพียงนะครับแต่ว่า
เกิดความรัดกลุ่มแล้วก็ละเอียดรอบคอบนะครับก็ขอ ให้ เรียกว่าไงทำการบ้านเก็บรายละเอียดให้ ให้ดีที่สุด
เมื่อผู้กองเหน่งลงมาได้พบกับญาติของพออ้อย

ก่อนที่ผู้กองเหน่งจะขึ้นรถตู้ของนายทหารพระธรรมนูล
และได้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกันทรลักษณ์
พร้อมขอให้สารเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว
เนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง

อีกทั้งผู้ต้องหายังเป็นทหารที่ทำงานในพื้นที่
กลัวว่าจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

ล่าสุดศาลจังหวัดกันทะลักไม่อนุญาตให้ประกันตัวผู้กองเน่ง
และได้นำตัวผู้กองเหน่งไปที่เรือนจำอำเภอกันทะลักษณ์
สิรินทิพย์ ครีบเขียวข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน